ไปตัดผมคุณผู้ชมคะแต่ว่าอันนี้เป็นบริการของพี่ตำรวจเขา
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะตอนนี้

เออก็คือต้องตัดผมเป็นประจำปกติ

ที่โรงพักแม่สอดค่ะก็มีช่างตัดผมคนหนึ่ง

เขาก็บอกว่าอยากที่จะช่วยเหลือลดภาระตำรวจที่ต้องจ่ายค่าตัดผมทุกเดือนทุกเดือน
เขาก็เลยเปิดร้านตัดผมสวัสดิการค่ะ

บริการตัดผมฟรีให้กับบรรดาตำรวจ
ตั้งแต่ระดับผู้กำกับการไปจนถึงพลตำรวจเลยนะคะ
อย่างที่บอกว่าตำรวจตามระเบียบแล้วต้องตัดผมกันทุกสัปดาห์
แล้วการออกไปตัดในร้านข้างนอกเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาตัดให้ฟรีอยู่แล้วถูกไหมคะ
ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ช่างตัดผมจิตอาสาคนนี้ก็เลยเปิดร้านให้ซะเลย

แล้วก็กลางเดือนวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ค่ะ
นายชะลอสุนันตะช่างตัดผมจิตอาสาคนนี้ก็เลยบอกว่า

อยากจะมาช่วยตัดผมให้กับตำรวจเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือกิจการตำรวจค่ะ

การได้มาช่วยเหลือราชการถือเป็นความภาคภูมิใจ
เขาก็เลยแบ่งเวลาจากงานประจำมาอย่างน้อยเนี่ยแค่เดือนละหกวันเอง
ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะไรไม่ได้คิดค่าจ้างอะไรด้วย
ที่สำคัญร้านตัดผมสวัสดิการอันนี้เนี่ยนะคะ
นอกจากจะบริการตัดผมฟรีให้กับตำรวจแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดมีนักเรียนนักศึกษาคนไหนแวะเวียนมาให้ตัด
เขาก็ตัดให้ฟรีเหมือนกันนะคะ
ก็คือถ้าแวะมาอยากจะแบบเออรบกวนพี่ครับตัดให้หน่อยได้ไหม